การตีโอ่งเป็นขั้นตอนการตกแต่งให้โอ่งมีเนื้อดินติดกันแน่น
โดยช่างจะใช้อุปกรณ์สองส่วนคือ
ไม้ตีใช้ตีแนบกับผิวด้านนอกโอ่งจนทั่วทั้งโอ่ง
โดยขณะที่ด้านนอกใช้ไม้ตีก็จะใช้หุยหลุบซึ่งมีลักษณะเป็นลูกกลมมนคล้ายลูกประคบ
แต่มีความแบนราบรองรับการตีด้านใน
เพื่อช่วยให้รอบของรอยต่อโอ่งในส่วนต่างติดแน่นกัน
แล้วจึงแต่งผิวของโอ่งให้เนียนเรียบมากขึ้นด้วยการใช้เหล็กขูดผิวโอ่งด้านนอกให้เรียบร้อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน